ว่าเขาก็มีข่าวกันอยู่สองคนนี่แหละณเดชน์กับยาย่านั่นเองนะคะ
นี่มีเวลาว่างปุ๊บค่ะพี่แบรี่คนดีนอกจากจะซักผ้าอยู่บ้านแล้วนะคะ
ไปไหว้พระชมวิวเมืองกรุงเก่าที่พระนครศรีอยุธยานั่นเอง
น่ารักมากแล้วเป็นจังหวะที่แฟนคลับนะคะไปเจอ

อนุโมทนาบุญไปกับสองพระนางสุดฮอตด้วย
เห็นบอกว่าใช้เวลาว่างอยู่ด้วยกันแบบติดดินติดดินนะคุณ
คนอื่นจะไปเดินห้างดูตึกสวยอะไรอย่างนี้
ไม่คู่นี้เข้ามาปั่นจักรยานชมวิวกันน่ารักนะคะ
อกจากนั้นค่ะก็พากันไปไหว้พระที่วัดพระศรีสันเพชรค่ะ
แล้วก็วัดมงคลบพิษด้วยนะคะพากันขี่จักรยานชมเมือง
คุณนี่ถ้าไม่ได้สังเกตดีต้องคิดว่านักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ
แต่ดูไปดูมาโอ๊ยพระเอกนางเอกซุปตาเลยนะจ๊ะ
อย่างหนึ่งที่ต้องชมนะคะน้องยายาแต่งตัวเรียบร้อยมาก

ก็ต้องยอมรับว่าสาวยุคนี้บางทีไปวัดก็ใส่เสื้อรัดหน่อย
แล้วกางเกงแบบดีอะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากก็เชียร์กันต่อไปนะคะ
คู่นี้ก็หวานกันซะละเกินมาอีกคู่นึงค่ะ

คุณพ่อคุณแม่เข้าไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าเขาไปกันสองคน
หรือว่าคุณแม่แก้วถ่ายยังไงก็ฟินนะคะ